คุณผู้ชมครับประมาณเดือนมิถุนายนนี้ประเทศไทยจะมีงานใหญ่เกิดขึ้นหนึ่งงานครับ
เป็นการประชุมผู้ประกอบการชาวจีนโลกครับซึ่งในวันนี้หอการค้าไทยจีนได้ร่วมหารือกันกับผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้ประกอบการชาวจีนโลกครั้งที่ สิบหก ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพครับ
ซึ่งคาดว่าในครั้งนี้จะมีนักธุรกิจจีนจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมประชุมที่ไทยไม่ต่ำกว่า สามพัน คนด้วยกัน
นายนรงศักดิ์พุทธพรมงคลนะครับประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน
พร้อมกับกรรมการและนายพินิจจารุสมบัตินะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะเป็นประธานสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์ครับ
วันนี้ได้มีการร่วมกันหามรือกับคณะผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ป
นำโดยคุณจิตสุภาวัชรพลนะครับเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์ไทยรัฐทีวี
รวมทั้งผู้บริหารของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและไทยรัฐออนไลน์ครับ
ถึงความพร้อมในการจัดการประชุมผู้ประกอบการชาวจีนโลก
จะมีขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจนะครับ
คุณนรงศักดิ์พุทธพรมงคลบอกว่าการประชุมในครั้งนี้
จะมีนักธุรกิจจากทั่วโลกซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวจีนครับ
เดินทางมาที่ไทยไม่ต่ำกว่า สามพัน คนจาก สามสิบ ประเทศเครือข่าย
แล้วก็จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทครับ
การประชุมจัดขึ้นในหัวข้อร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่
ด้วยภูมิปัญญานักธุรกิจจีน
เพื่อเป็นการเชื่อมโยงนักธุรกิจจีนจากทั่วโลกให้มา
ปะแลกเปลี่ยนความเห็นและเจรจาธุรกิจกัน
ส่งเสริมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างกัน
ปัจจุบันนี้มีนักธุรกิจจีนครับอีกจำนวนมากสนใจมา
ร่วมลงทุนในประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีศักยภาพ
เก้าเดือนที่ผ่านมามีคำขอในการส่งเสริมการลงทุน
จากนักธุรกิจจีนไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นล้านบาทครับ
ใน แปดสิบเก้า โครงการทั้งการเกษตรสิ่งทอเครื่องจักรเครื่องใช้ไฟฟ้าและบริการนะครับ

จีนนั้นควรจะมีการยกระดับความสัมพันธ์ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
ควรจะมีการแก้ไขกฎระเบียบ
ให้ทางฝั่งจีนเองเข้ามาตรวจสอบคุณภาพสินค้าเกษตรได้

แล้วไทยเองก็สามารถเดินทางไปตรวจสอบคุณภาพเหล็ก
ที่มีการนำเข้าจากจีนได้ตั้งแต่ต้นทางเช่นเดียวกัน
เพื่อเป็นการลดความเสียหายหรือว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
จากการพบสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานระหว่างกันนั่นเองนะครับ